คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่เลย
คุณหนิงปณิตาค่ะก็เดินทางไปที่สารเยาวชนแล้วก็ครอบครัวค่ะ
ครอบครัวกลางอีกครั้งนะคะก็ไปตามหมายนัดเลยค่ะ
มีไหนนัดนะคะไกล่เกลี่ยของศาลค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยคู่กรณีไม่ยอมมาและเมื่อวานนี้ก็ไม่มาอีกเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่คู่กรณี
ซึ่งตามข่าวก็เขาว่าเป็นมือที่สามนะนะคุณผู้ชม
ไม่ได้เดินทางมาไกลเกลี่ยกับคุณหญิงปณิตาค่ะ

ใช่นะคะแต่ว่าศาลไม่อนุญาตค่ะ
ซึ่งผลจากการที่คู่กรณีไม่มาไกล่เกลี่ยในครั้งนี้ค่ะ
ทำให้ศาลต้องนัดสืบพยานในวันที่สี่ตุลาคมทันทีค่ะ

และหากครั้งนี้คู่กรณียังไม่มาอีกนะคะ
ทางทนายความบอกว่าโอกาสที่จะแพ้คดีเนี่ยสูงมากค่ะ

ถูกต้องนะคะซึ่งทางคุณหนิงเองก็ยังยืนยันนะคะ
ว่าจะเอาความคู่กรณีตามแบบที่ยื่นฟ้องยื่นฟ้องนะคะเป็นครั้งแรกนะคะ
ส่วนประเด็นข่าวที่เมาส์บอกว่าการฟ้องร้องครั้งนี้
ทางคุณจินสามีคุณหนิงเป็นฝ่ายหาทนายความให้ทั้งคู่กรณี

เรื่องนี้จริงหรือไม่ไปฟังคำตอบจากปากคุณหนิงกันค่ะ จริงๆคำถามนี้ควรควรไปถามพี่จินเนาะเพราะถ้าเป็นคำถามมาจากหนิงแล้วหนิงเป็นคนตอบ มันก็จะบอกว่า
แล้วเธอมีหลักฐานอะไร แล้วถ้าหนิงบอกว่าหนิงมีพยานบุคคลล่ะ เขาก็จะบอกว่าบุคคลนั้นโกหก เอาเป็นว่า ไปถามคุณจินแล้วกัน แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้หนิงเจ็บปวดมากที่สุดอะ เรียกว่าอึ้งไปเลยนะคะ

ที่มีภาพครอบครัวสามคนพ่อแม่ลูกออกมาเนี่ย
คุณหญิงย้ำว่าเป็นสิ่งที่ลูกสาวมีความสุขมากค่ะ
ได้มาปรึกษาแล้วก็โพสต์รูปภาพนี้ออกไป
เจ้าตัวพูดชัดเจนนะคะว่าอะไรที่ยังเป็นความสุขของลูกสาว

คำนึงถึงจิตใจของลูกสาวมากที่สุดด้วยค่ะ
พวกเราทุกคนยิ่งต้องแบบ

ไม่ว่าหนิงจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่
นิงจะตัดสินใจช้าอย่างมีสติ
แล้วให้กระทบกับลูกให้น้อยที่สุด

การเปลี่ยนแปลงในทุกๆเรื่องแบบที่

เขาไม่มีความจำเป็นจะต้องมาเจอเรื่องนี้ อะ

แต่เมื่อคืนนี้กำลังจะหลับอยู่ทีเดียว

เป็นภาพที่ขึ้นอยู่ต้องขออนุญาตเบอร์หน้านะ

ภาพมุมขวาเนี่ยน้องผู้หญิงเสื้อดำด้านบน

เป็นหลานสาวที่สนิทของตัวเอง

หลายเพจเอารูปไปลงนะ
คนก็เข้าใจผิดว่าน้องในรูปเนี่ยคือมือที่สามหรือเปล่า
แต่น้องในรูปเนี่ยชุดดำคนนี้คือหลาน
ไม่เกี่ยวข้องเลยแล้วน้องยังเด็กอยู่ด้วย
ครอบครัวของน้องก็ไม่แฮปปี้ไม่โอเค

ไม่ใช่ผู้หญิงเสื้อดำแต่เป็นผู้หญิงเสื้อสีขาวด้านล่าง
แซ่บอยู่ตรงประโยคทิ้งท้ายบอกว่าเพื่อไม่ให้เข้าใจผิดรูปที่ถูกต้องคือรูปร่างซูดปากมากค่ะ
เพราะนี่คือการเปิดหน้าของมือที่สามด้วยตัวคุณหนิงเองนะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้รอติดตามกันต่อแล้วกันว่ายังไงตอนนี้หลายประเด็นมันยังอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายด้วยนะคะ
เราก็เล่าได้ตามที่จะสามารถเล่าได้เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะไปเดือดร้อนขึ้นศาลกับเขาด้วยเหมือนกัน
ชมเองจะคอมเมนต์อะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันถ้าไม่อยากไปขึ้นศาลนะ